มาติดตามข่าวกันต่อคลิปนี้ก็ถูกโพสต์กันในโลกโซเชียล
แล้วก็ถูกพูดถึงกันเป็นวงกว้างเลยเพราะว่า
เหตุเนี่ยเกิดจากการที่กำนันคนหนึ่งไปตบหน้าลูกบ้าน
เลือดอาบเลยค่ะเหตุผลเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
เพราะว่าลูกบ้านไปปรึกษาเรื่องว่าจะขอเงินไปทำศพ
ใช่ค่ะเหตุเกิดยังไงติดตามจากคลิปนี้กันค่ะ
คุณผู้ชมดูนะมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ
ค่อยค่อยสังเกตตามกันไปคลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้เฟซบุ๊ค
ที่ชื่อว่ามาริโอจอมเย็นชา

ติดแฮชแท็กว่าวอนรบกวนเพื่อนๆช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ทีเรื่องเกิดเมื่อเช้าเมื่อลูกบ้านไปปรึกษาเรื่องเงินชาปนกิจศพแต่ว่าถูกกำนัน
ผู้หญิงซึ่งเป็นญาติกันแท้แท้ทำร้ายร่างกายนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถาม

เหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณสิบโมงเช้าของวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
ในพื้นที่ตำบลวังยาวอำเภอด่านช้าง

ชื่อว่านางอำพันธ์พัดเพชรโดย
เนี่ยนะเขาเข้าไปปรึกษาพูดคุยกับกำนัน

เนื่องจากว่าอดีตสามีของนางอำพันธ์
ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ก็คือว่าอาการเป็นตายเนี่ยเท่ากันแหละ
นางอำพันธ์เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ถ้าอดีตสามีจะเสียชีวิตลง
เขาจะได้รับเงินประกันชีวิตเป็นประกันกลุ่มจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะ
เพื่อนำเงินมาทำศพทั้งหมดสามหมื่นบาท
ส่วนหนี้เงินกองทุนเงินล้านที่อดีตสามีเนี่ยติดเอาไว้อีก สี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนะ
นางอำพันธ์จะขอเป็นคนรับชำระหนี้แทน
แต่คุยกันยังไงไม่รู้เหมือนกันทางกำนันไม่ยอมค่ะคุณ
และจังหวะที่นางอำพันธ์กำลังเดินออกมาจากบ้าน
กำนันเดินตรงตามมาเลยคุณดูนะ
เดินตามมาแล้วมาตบเลยค่ะตบจนเลือดอาบหน้า
ภาพชัดมากเลยปรากฏในคลิปอย่างนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละ
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราตอนนี้

มีความผิดโดนแน่นอน คือพูดคุยกันไม่ลงตัวยังไงนะยังไงซะก็ใช้กำลังแบบนี้ไม่ได้ ถูกค่ะ